คุณผู้ชมฮะเรามาอัปเดตสถานการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า กันสักหน่อยนะฮะ
เพราะว่าวันนี้ทางสวบคก็มีการแถลงออกมานะครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราเพิ่มขึ้นอีกสิบเอ็ดราย
ก็เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็กักตัวทั้งหมดนะครับ
และมีคนไทยที่มาจากท่าขี้เหล็กเข้าไทยอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย สาม คน
ที่เป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ส่วนตามแนวชายแดนต่างตอนนี้มีความตรึงกำลังเข้มเหมือนกันนะครับ
ป้องกันการลักลอบเข้าตามชายแดนไม่ว่าชายแดนไทยพม่าชายแดนไทยมาเล
ชายแดนไทยลาวแล้วก็ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ
ไปดูบรรยากาศการตรวจเข้มบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชากันก่อน
คือฝ่ายความมั่นคงได้วางกำลังเข้มงวดในการสกัดกั้นแรงงานต่างด้าว
หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในวันนี้ทหารหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาได้สนที่กำลังกับกองกำลังบุรพา
สามารถที่จะสกัดจับแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติ
บริเวณแนวชายแดนบ้านโนนหมากมุ่นตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูง
ได้อีกหกคนนี่แหละครับเพิ่งจะจับกลุ่มกันได้เมื่อเช้านี้เองนะฮะ
โดยทั้งหมดเป็นชาวเวียดนามครับแบ่งเป็นชายหนึ่งคนแล้วก็หญิงห้าคน
จำนวนนี้มีเด็กอายุประมาณ สิบถึงสิบสอง ปีรวมอยู่ด้วยนะครับ
ได้นั่งหลบซ่อนอยู่ตรงพุ่มไม้ไม่มีผู้นำพามา
แล้วก็มีการเปิดเผยนะครับว่าได้เดินทางมาจากประเทศเวียดนาม
ลักลอบข้ามแดนประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมา
ทีนี้หลังจากเข้ามาได้แล้วทำอะไรคุณ
หลบซ่อนอยู่ตามภูมิประเทศชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละฮะ
หลบไว้ก่อนทั้ง สี่ห้า วันแล้วนะคุณนะ ค่ะ
ระหว่างนั้นได้ว่าจ้างชาวกัมพูชา
ขับรถมาส่งบริเวณชายแดนไทยในราคา ห้าแสนดอง
หรือคิดเป็นเงินไทยก็หัวละหกร้อยห้าสิบบาท ค่ะ
แล้วก็เดินทางจนมาถึงบริเวณชายแดน

คือตั้งใจจะเข้ามาทำงานกับญาติ
ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
แต่ถูกควบคุมตัวไว้ได้ทั้งหมดก่อน
เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมตัวได้ตรวจสอบกระเป๋าสัมภาระ
ที่ติดตัวมาไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะครับ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการตรวจสุขภาพ
นำตัวไปตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพโคกสูงดำเนินการตามกฎหมาย
ก่อนจะส่งให้ตมสะแก้วนำไปส่งยังตมส่วนกลางที่สวนพลู
เพื่อทำการกักตัวอีกสิบสี่วันก่อน
ก่อนจะผลักดันกลับประเทศเวียดนามต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นชายแดนสะแก้วนะครับ
ส่วนที่ตลาดด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่
ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
คุณวีรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่เลยฮะ
ลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบ
เราไปตรวจสอบย่านเศรษฐกิจกันก่อน

บนถนนแทบไม่มีรถขับผ่านเลยนะคุณนะ
ส่วนในตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าตั้งร้านกันแบบหงอยเหงาเลยละฮะ
ผิดหูผิดตาเลยจากก่อนหน้านี้กำลังคึกคักเนี่ยนะคะ
รอลูกค้าแต่ไม่มีลูกค้าเลย
บางร้านพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยบอกว่าขายแทบไม่ได้เลย

ขณะที่ตามแนวชายแดนไทยเมียนมาในขณะนี้

ได้ร่วมมือกับตำรวจและฝ่ายปกครอง
วางกำลังคุมเข้มเฝ้าระวังการลักลอบเข้าเมือง
ตามช่องทางธรรมชาติตลอดแนวชายแดนตรงนี้เลยนะฮะไทยเมียนมาตรงนี้
โดยมีการตระเวนตรวจทั้งทางบกและทางน้ำ
เพื่อเฝ้าระวังเป็นพิเศษใน หก จุดผ่านข้ามชายแดนไทยเมียนมา
ซึ่ง หก จุดมีจุดไหนสำคัญบ้าง

เป็นจุดที่ผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายแรก
ลักลอบข้ามกลับมาบ้านเรา
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน
ผ่านทางบ้านฝาชีนะฮะจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
แล้วก็ข้ามมาในพื้นที่บ้านผาหมีของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ระยะห่างระหว่างการข้ามมาประมาณไม่เกินสองกิโลเมตรนะครับ
ซึ่งปกติแล้วทั้งคนไทยและคนเมียนมา
ใช้ช่องทางนี้ในการลักลอบข้ามเข้าออกเป็นประจำ
เพื่อไปทำการเกษตรบ้างล่ะหรือไปเยี่ยมญาติบ้างล่ะ
ในขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ไปปิดกั้นพื้นที่แล้วนะ
ลวดหนามกั้นไว้ตลอดเวลา
แล้วก็เฝ้าอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณช่องท่ากะหล่ำ
จุดนี้จะมีแม่น้ำสายกั้นไว้อยู่
แต่เป็นแม่น้ำขนาดเล็กกว้างแค่สิบห้าเมตรนะครับ
น้ำลึกเพียงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเอง
เป็นจุดถ้าจะลุยน้ำมาลุยได้เลย

ก่อนหน้านี้นะฮะแม้เจ้าหน้าที่จะใช้ลวดหนามวางเป็นแนวกั้นไว้
แต่ก็ยังมีคนไทยนะฮะใช้จุดนี้ข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยกับเมียนมา
ลักลอบเข้าไปทำงานที่นั่นบ้างล่ะ

นับตั้งแต่เดือนมีนาคมตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา
จึงไม่พบผู้แอบลักลอบผ่านเส้นทางนี้แล้ว
พันเอกภูเบศมาแก้วเสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานม้าที่
บอกนะครับว่าในวันนี้เตรียมนำคนไทยชุดแรกที่ลงทะเบียนเอาไว้
ว่าต้องการที่จะเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย

อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ค่ะ
ผ่านช่องทางผ่านด่านต่าง
หลังจากนั้นตรวจสุขภาพของท่าน
แล้วก็จะนำตัวไปยังสถานที่กักตัวของรัฐจัดให้ทันที
ถ้าข้ามมาแบบนี้ปลอดภัย ส่วนตามช่องทางธรรมชาติ ดีกว่านะคะ
เจ้าหน้าที่ปิดกั้นเกือบหมดแล้วนะฮะก็ต้องเน้นย้ำตรงนี้ไว้นะครับ
ด้านของคุณหมอบ้างฮะคุณหมอธีระ วรธนารัตน์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของบ้านเรา
โดยบอกว่ายังคงน่าเป็นห่วงนะครับมียอดผู้ติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้น
เป็นเลขสองหลักติดต่อกันมาสิบสองวันแล้วมีทั้งเคสที่มาจากต่างประเทศ
แล้วก็ติดเชื้อในประเทศจากนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม
ถือว่าเป็นช่วงที่คนไทยต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตป้องกันตัวอย่างเคร่งครัด
ใส่หน้ากากอนามัยอยู่เสมอเลี่ยงในที่แออัดเว้นระยะห่างหนึ่งเมตร
หากไม่สบายมีไข้ไอเจ็บคอคัดจมูกน้ำมูกไหลดมไม่ได้กลิ่น
ลิ้นไม่สามารถรับรสได้หรือท้องเสียให้รีบไปพบคุณหมอนะครับ
คุณหมอธีระบอกว่าเพื่อให้ปีใหม่ของเราปลอดภัยค่ะ
แล้วก็มีความสุขด้วยนะครับล่าสุดสักนิดหนึ่งนะฮะ
ว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดในบ้านเราเนี่ย
สถานการณ์วันนี้เป็นยังไงบ้างนะฮะก็เปิดเผยว่า
มีผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่เพิ่ม สิบเอ็ด รายมาจากต่างประเทศ
และเข้ากักตัวทั้งหมดนะครับก็มีจากที่ไหนบ้างล่ะ
อย่างเช่นสวีเดนหนึ่งรายนะเป็นชาวสวีเดนนะ
สหรัฐอเมริกาหนึ่งรายเป็นหญิงอเมริกันโปรตุเกสหนึ่งรายเป็นคนไทยนะฮะ
เป็นแม่ครัวที่ไปทำงานที่นั่นซาอุดีอาระเบียสองรายเป็นหญิงไทยนะครับ
เกาหลีใต้หนึ่งรายเป็นชายเกาหลีใต้ พม่าเนี่ยสามรายพม่าหรือเมียนมาเนี่ยสามราย
เป็นหญิงไทยสองรายอาชีพพนักงานสถานบันเทิงอายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วก็ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ
เดินทางถึงไทยวันที่ สี่ ธันวาคม แล้วก็เข้าพัก แอล คิว ที่เชียงราย
ตรวจหาเชื้อวันที่เก้าธันวาคมแล้วก็พบเชื้อนะฮะ
ส่วนอีกรายหนึ่งนะครับเป็นผู้ชายไทยอายุสามสิบสามปี
เดินทางถึงไทยวันที่หกธันวาคมแล้วก็ตรวจหาเชื้อวันที่แปดธันวาคม
พบเชื้อแต่ไม่มีอาการนะครับนี่เป็นสามคนที่ข้ามมาจากเมียนมา
แต่เขาข้ามมาอย่างถูกต้องก็คือมาตามด่าน
แล้วก็ได้รับการกักตัวในสถานที่กักตัวของรัฐ
เพราะฉะนั้นใครที่ไปทำงานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านประสงค์
เดินทางกลับประเทศก็แจ้งความประสงค์ต่อเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผ่านการกักตัวอย่างถูกต้องด้วยนะคะคุณลักลอบเข้ามา
เจ้าหน้าที่ตรึงกำลังไว้หมดแล้วจับได้ก็มีความผิดด้วย ครับ